เสียงของพักการเมืองที่ปริ่มน้ำทั้งสองคั่วในช่วงเวลานี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคั่วของพลังประชารัฐหรือว่าคั่วของเพื่อไทย
ทำให้มีสอสองูเห่าเกิดขึ้นนะครับ
มีให้เห็นแล้วในการประชุมเพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรแล้วก็รองประธานสภานะครับ
การพลิกคั่วการเมืองด้วยการโหวตสวนแบบนี้การมีงูเห่าแบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในการเมืองไทย
ในอดีตก็มีมาแล้วนะครับ เจาะประเด็นจากรายงานครับ
ก็ถือว่า ท่านชวนหลีกภัย จะได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานรัฐสภาต่อไป
ผลโหวตประธานสภาผู้แทนรัศดร
เสียงต่อ สองร้อยสามสิบห้า เสียงทำให้นายชวนหลีกภัย
แคนดิเดตของพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ
ตอกย้ำวัฒกรรมว่างูเห่ามีอยู่จริง
เพราะเสียงฝากฝ่ายพลังประชารัฐในวันโหวตประธานสภา
เมื่อรวมกันแล้วมี สองร้อยห้าสิบสาม เสียง ขณะที่ในฝ่าย เจ็ด พรรคการเมือง
รวมกันมี สองร้อยสี่สิบสี่ เสียง
หากหักเสียงของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
สบัญชีรายชื่อพักอนาคตใหม่ที่คำสั่งศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
ทำให้ยอดรวมของฝ่ายเจ็ดพักต้องมีเสียงสองร้อยสี่สิบสามเสียง
ที่จะต้องจับมือกันโหวตนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์
คนดิเดตจากพรรคเพื่อไทย
แต่ปรากฏว่าเสียงของเจ็ดพรรคที่โหวตหนุนนายสมพงษ์กลับมีเพียง สองร้อยสามสิบห้า เสียงเท่านั้น
เมื่อตัดเสียงของนายสมพงศ์ที่งดออกเสียง
เสียงของสอสอพักเพื่อไทยที่กลับบ้านไปก่อนหนึ่งคน
เพราะเข้าใจว่าเลื่อนวาระการประชุม
และเสียงของสอสอพักอนาคตใหม่ที่ป่วยอยู่โรงพยาบาลหนึ่งคน
ทำให้มีเสียงหายไปหกเสียง
ซึ่งหกเสียงนี้คือหกเสียงของงูเห่าในซีกของเจ็ดพักการเมือง
ที่ว่ากันว่าถูกคั่วตรงข้ามช้อนซื้อเพื่อหนีปัญหาเสียงปริ่มน้ำ
ปรากฏการณ์งูเห่าในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
เพราะก่อนหน้านี้มีงูเห่าภาคแรกเกิดขึ้นหลังจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธทิ้งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเพราะพิษค่าเงินบาท
ทำให้เกิดบิ๊กดิวสสประชากรไทย สิบสอง คน
โหวตสวนมติพรรคสนับสนุนนายชวนให้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเสียง สองร้อยหก เสียงต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เสียง
ในครั้งนั้นนายสมัครสุนทรเวชหัวหน้าพรรคประชากรไทยเปรียบ สิบสอง สสกลุ่มนี้ว่าเป็นงูเห่า
โดยพักประชากรไทยมีมติขับ สิบสอง สสพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรค
รัฐมนูลวินิจฉัยว่าสอสอมีอิสระในการลงมติ
ทำให้แกนนำกลุ่มได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลของ
นายชวนสี่ตำแหน่งเป็นการตอบแทน งูเห่าภาคที่สองเกิดขึ้น
ภายหลังการพ้นตำแหน่งของนายสมชายวงสวัสดิ์นายกรัฐมนตรี
กรณีที่พักพลังประชาชนถูกยุบ
ซึ่งกลุ่มเพื่อนเนวินทั้ง ยี่สิบสาม คน
ไม่ตามสมาชิกพักเดิมไปสังกัดพักเพื่อไทย
หันไปยกมือให้นายอภิษฎเวชาชีวะ

ทำให้นายอภิษฎชนะพลตำรวจเอกประชาพรมนอก
ไปด้วยเสียง สองร้อยสามสิบห้า เสียงต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เสียง

กลุ่มเพื่อนเนวินได้กระทรวงเกรดเอหลายกระทรวงไปครอบครอง
และล่าสุดกับการโหวตนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้
ในวันนั้นงูเห่าตัวจริงจะเผยโฉมกลางสภา
เนื่องจากการโหวตต้องเป็นไปโดยเปิดเผย

อาจจะมีจำนวนเพิ่มมากกว่าหกเสียง
ในการโหวตประธานสภาก็ได้
เพราะค่าตอบแทนในการพลิกคั่วสูงลิ้ว
ในขณะที่บทลงโทษของการไม่ทำตามมติภักดิ์

แต่สถานะความเป็นสอสอยังคงอยู่
และสามารถหาพักการเมืองใหม่สังกัดได้ภายใน สามสิบ วัน
วักแรกของงูเห่าภาคสามนี้
นอกจากแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างพักพลังประชารัฐ

ต้องอยู่ในสภาวะยอมกลืนเลือด

ถูกนำไปเป็นของมั่นให้กับบรรดาพักร่วมรัฐบาลแล้ว
ในอนาคตอาจจะต้องควักกระเป๋าจ่ายค่าเหนื่อย
ในการยกมือโหวตในยติต่าง
เพื่อให้ฝ่ายรัฐบาลชนะเสียงโหวตจากพรรคฝ่ายค้านด้วยหรือไม่
นี่เป็นราคาที่พักพลังประชารัฐ
ในฐานะแก่นำรัฐบาลต้องจ่าย
เพื่อแลกกับความมั่นคงของตัวเอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน